ท่านผู้ชมครับอย่าว่าแต่เรื่องของการมีอาวุธปืนอยู่ในมือ

ซัดกันกลางห้างเลยที่ชนบุรี
มีคนถ่ายคลิปเอาไว้ได้ผู้ชายสองคน
เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเล่าให้ฟังแต่ไปดูคลิปก่อนนะฮะเนี่ยครับ
โอ้โฮ

คนเต็มเลย ฝ่ายที่เป็นคนใส่เสื้อสีดำนี่ซัดไม่ยั้งเลยนะฮะ
ผู้ชายที่ถอดเสื้อนี่ก็สู้ไม่ได้อะ ค่ะ ทั้งหมัดทั้งเข่าทั้งศอกทั้งเตะ
จนนั่งกองไปแล้วผู้ชายที่ใส่เสื้อสีดำนี้

เหตุการณ์นี้มีผู้ที่อยู่ในห้างแล้วเขาเห็นเหตุการณ์
ที่สองคนนี้กำลังชกต่อยกันนะครับ
ใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายคลิปเอาไว้นะครับ
คนก็มามุงดูเหตุการณ์กันเยอะแยะไปหมด

ก็ได้แต่ตะโกนเรียกรอปภรอปภเขาพยายามเข้ามาแยกแล้ว
แต่ก็ไม่แยกกันไง ก็แม่โหใส่ขนาดนี้นะครับ
ในคลิปเนี่ยชายสองคนที่ทะเลาะกันเนี่ยนะครับ
ก็จะเห็นว่าฝ่ายเสื้อดำเนี่ยก็ไล่ชกเขาอยู่ฝ่ายเดียวนะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราเห็นคลิปแล้ว
เราก็เลยตามตรวจสอบให้นะครับว่าตกลงมันเกิดอะไรขึ้น
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
อยู่ที่แถวหน้าห้องน้ำบนชั้นสองของห้าง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่สี่พฤศจิกายน
ผู้ชายที่ถอดเสื้อในคลิปแล้วถูกไล่ต่อยเนี่ยชื่อว่านายไพรวันแสงทองอายุยี่สิบแปดปี
เป็นพนักงานขายโทรศัพท์มือถือของร้านของเธอเอง ส่วนผู้ชายชุดดำคือนายทิวากรแสนสุวรรณ
อายุยี่สิบเจ็ดปี ทราบว่าเป็นชาวจังหวัดเชียงรายแล้วก็มาทราบตอนหลังว่า เป็นอดีตนักมวย
ถึงว่าไล่ใส่เขาไม่ยั้งเลยนะสาเหตุที่ชกต่อยกันก็เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยไปเดินชนกัน
ระหว่างทางเดินเข้าห้องน้ำแล้วโทรศัพท์มือถือของนายไพรวันที่ถอดเสื้อนะ
ตกจนหน้าจอแตกก็เลยไปเรียกร้องค่าเสียหายจากนายธิวากร
แต่นายธิวากรไม่พอใจก็โตเถียงกันจนบานปลายถึงขั้นชกต่อยกัน
นายไพรวัลถูกดึงเสื้อจนเสื้อเนี่ยขาดแล้วก็หลุดออก
เงินสดที่อยู่ในกระเป๋าเสื้อก็หล่นหายไป สามพัน บาทด้วย
แล้วก็สู้ไม่ได้เพราะว่าเขาเป็นอดีตนักมวย
ส่วนนายไพรวันตอนนี้ยังรักษาตัวอยู่ที่บ้านเพราะว่าบาดเจ็บทั้งที่ศีรษะแล้วก็ที่ใบหน้าข้างขวา
คนที่ถอดเสื้อน่ะเขาไม่ได้ตั้งใจถอดเสื้อนะคะก็คือเขาโดน ดึงเสื้อคลุมหัวเพราะว่าคนที่โดนถอดเสื้อคือโดนเชิญเอ่อเขาเรียกว่าอะไร เดินชนโทรศัพท์อะค่ะคนนั้นอะมาเดินชนโทรศัพท์แล้วโทรศัพท์พี่เขาก็ร่วง แล้วเหมือนก็ไม่ยอมความกันนะคะก็เหมือนคอมเมนต์กันนั่นแหละพี่เขาก็พูดว่า
ถ้าโทรศัพท์ผมเป็นอะไรอะรับผิดชอบผมด้วยนะเพราะว่าโทรศัพท์ตกใช่ไหมแล้วคนนั้นก็บอกว่าขอโทษครับก็คือแต่ขอโทษ
อันนี้คือเราก็ไม่รู้นะเราไม่ได้อยู่
เหตุการณ์จริงๆเขาก็เล่าประมาณนี้จาก
ที่เขาไปยอมความกันที่ สอนอเนาะ
ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ เขาก็ เอ่อ

พี่อะไรอย่างเงี้ยก็คือพี่หนูวิ่งหนีออกมาแล้ว
จากในคลิปก็คือท้ายคลิปแล้วนะคะแต่ว่าจริงต่อยกันตั้งแต่หน้าห้องน้ำแล้ว

อืม คือหลังจากที่มีเรื่องกัน เจ้าหน้าที่เขาโทรเรียกตำรวจด้วยไงตำรวจก็มานะครับ
แล้วก็สามารถที่จะนำทั้งคู่ไปที่สพบวินไปไกลเกลี่ยเจรจากันได้
นายธิวากรที่ไล่ต่อยเขาจนบาดเจ็บเนี่ยก็ยอมชดใช้ค่าเสียหายให้ แปดพัน บาทนะ
ขณะที่ทางตำรวจสพบวินบอกว่าหลังจากเรียกคู่กรณีสองฝ่ายมาสอบสวน
ฝั่งนายธิวากรก็ยอมชดใช้ค่าเสียหาย ส่วนอีกฝ่ายที่ถูกทำร้ายก็พอใจนะฮะอ่า
ก็ฝากบอกถึงประชาชนตำรวจเขาฝากบอกว่ามีอะไรก็อย่าไปวู้วามนะ
ค่อยพูดค่อยคุยกันใช้วิธีตัดสินปัญหาแบบนี้ไม่ได้

ถึงโรงพัก แล้วฝ่ายที่ไล่ต่อยเขานี่เป็นยังไงแทนที่จะเสียค่าทำโทรศัพท์เขาตก
แล้วก็จอแตกสักสี่ห้าร้อย
กลายเป็นถูกดำเนินคดีแล้วก็อับอายนะ

เราต้องจ่ายเงินให้เขาค่าชดใช้เข้าไปแปดพันบาทนะ